สวพปปปปปปปาม

เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไปดูกันหน่อยค่ะ ครับ
กำลังจะถามว่าถ้ายังไม่เกษียณแล้วเรามาบอกแบบนี้
โจรก็รู้หมดสิ ก็เลยไปไม่รับ การ
ได้ดิงานข่าวก็ไม่ได้กรองนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นกำลังบดปลาหมึกอย่างธรรมะทแมง
คล่องแคล่วนี่เป็นการฝึกมา ครับ
เป็นอย่างดีสำหรับการบดปลาหมึกแบบนี้
เพื่อให้เนียนต่อการเป็นสายลับนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมจิต
หรือลุงสมจิตอดีตนายตำรวจกองบังคับการปราบราม

แต่ว่าใจยังรักการเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกย่าง
เนื่องจากรายได้เดือนละ สี่หมื่น บาท

หลายคนคงทำเสียงแบบเราทำปากแบบเรา
โอ้โหทำไมเยอะขนาดนั้น
สายลับท่านนี้รับคำสั่งฝังตัวในเมืองสองแควพิษณุโลก
หาข่าวเรื่องบ่อนการพนันไง
แล้วก็ยาเสพติดยาวนาน
แล้วก็เข็นไปตามสถานบันเทิงไง

ที่นี่มียาเสพติดหรือเปล่า เออขายยาเสพติดหรือเปล่า ใช่ นี่อัน

เริ่มงานนี้ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปี
ผลงานด้านการสืบสวนหาข่าวนี้โดดเด่นมาก
ทำให้ได้รับการเลื่อนชั้นยศอย่างรวดเร็วก่อนที่จะอำลาชีวิตตำรวจที่สุ่มเสี่ยง
และหลังมีข่าวเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย
ชายคนโตตอนนี้คือยศพันธ์ตำรวจโท
ได้ขอให้พูดน้อยหวั่นกระทบต่อความปลอดภัย
หากลูกชายต้องเดินตามเส้นทางของคุณพ่อสายลับท่านนี้ ฟังเสียงสายลับปลาหมึกกันหน่อยค่ะ อ๋อ

สายงานผมอย่างนี้ผมเป็นคนบ้าบ่อขายอยู่อย่างนี้
ลูกน้องทีมงานผมห้าคน
ลูกน้องผมก็เดินตามถนนเก็บขยงขยะไป
ดูแลเก้าอำเภอในพิโลก
พอได้ข่าวได้สายงานแล้วผมก็ไปตรวจ
บาปพวกตำรวจทหารข้าราชการ

ปลาหมึกมันไม่เสียแล้วก็ข้าวตามบ่อน
ร้านเหล้าการพนันเข้าได้หมด
มาตอนแรกก็เข้าตามกอกตามซอย
พอเข้าตามกรอกตามซอยแล้วก็มาจอดอยู่จุดจุดตรงนี้

จดแถวนี้ สามสิบสี่ปีอะ
ตั้งอายุสามห้าได้ร้อยเอกมาแล้วก็มาทำนี้
และนั่งบนรถเนี่ยยี่สิบห้าปีเต็มเลยเลยได้พันเอก
ตั้งแต่ร้อยตำรวจเอก

ก็ใช้วิชานี้ในการสืบค้นที่ไหนขายยาเสพติดมาก
บอกว่าเห็นไหมเข้าพื้นที่จนแบบว่าตีเนียนได้
คือซอกซอนไปตามร้านเหล้าต่างบ่อนกัน

สำหรับปลาหมึกบดของลุงสมจิตใช้ชื่อว่ายาวใหญ่อร่อย ครับ

เป็นรถจักรยานยนต์ขายปลาหมึกต่าง

ไปตามหาคุณลุงสมจิตกันได้
เวียนหอนาฬิกาใจกลางเมืองพิศนุโลกเลย
และตอนนี้ก็มีชาวพิศนุโลกและก็นักท่องเที่ยว

แล้วก็เลือกซื้อปลาหมึกบดของคุณลุงกันอย่างเนืองแน่น
เซลฟี่สิเพราะว่าโอ้โหคุณลุงมันบดได้ยาวมาก
เมื่อกี้ตัวนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้
เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกในการเป็นสายลับ
บทปลาหมึกตัวยาวเท่านี้